แต่ว่าคำแรกมาเริ่มกันก่อนกับเรื่องของคดีฆ่าเผานั่งยางชาวอิตาลีนะครับ
ล่าสุดตำรวจพิจิตรก็คุมตัวผู้ต้องหานะครับ
ก็คือเป็นนุ่มชาวฝรั่งเศสกับแฟนสาว
ซึ่งเบื้องต้นนั้นก็ขอไปขออำนาจฝากขังที่สารผลัดแรกแล้วนะครับ
เรื่องต้นหญิงสาวชาวไทยเองก็สารภาพว่าได้ไปร่วมกันก่อเหตุด้วย
แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยยังคงให้การที่ขัดแย้งกันเองอยู่นะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกชัยเสถียรมณีจากผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบึงนามรางจังหวัดพิจิตรก็เปิดเผยนะครับ
ว่าหลังตำรวจตามรวบตัวนางสาวรุจิลาเอี่ยมระมัยอายุ สามสิบเจ็ด ปี แล้วก็นายอาโมรีริโกอายุ สามสิบสี่ ปีนะครับนายคนนี้เป็นชาวฝรั่งเศส ทั้งสองคนเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีฆ่าเผานั่งยางนายคูเซเป้สเตฟานี
เป็นชาวอิตาลีครับโดยพนักงานสอบสวนได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ใช้เวลาการสอบปากคำนานทีเดียวนะครับ
ก็สักประมาณถึงห้าทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมา
ก่อนจะนำตัวแยกกันไปคุมขังครับ
ซึ่งนายอาโมรีนั้นถูกขังไว้ที่สถานีตำรวจภูทรบึงนามราง
ส่วนนางสาวรุจิราก็คุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจโพทะเลครับ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกชัยเสถียรเปิดเผยว่านางสาวรุจิรานั้นรับสารภาพแล้วนะครับ
ว่าได้ร่วมกันกับนายอาโมรีนั้นลงมือฆ่า
โดยนายอาโมรีนั้นเป็นผู้สังหารนายคูเซเป้ครับ
แล้วเธอก็ช่วยแบกศพนั้นขึ้นรถไป
ก่อนนำตัวไปเผานั่งยางเพื่อทำลายหลักฐานนะครับ
แต่ว่าคำให้การของผู้ต้องหาทั้งสองคนยังคงขัดแย้งกันเพราะว่า
นายอาโมรีนั้นยังคงให้การภาคเศษ
เพียงแต่ว่าเป็นบอดี้การ์ดให้กับนางรุจิราเท่านั้น
ระหว่างที่หลบหนีและรู้เห็นกับเรื่องของการฆ่า
แต่ว่าไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่า
เมืองต้นคาดว่าคนร้ายจะใช้มีดสังหาร
ส่วนสาเหตุนั้นก็เป็นปมเรื่องของชู้สาว
ซึ่งมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีว่าแน่นหนาเพียงพอสามารถจะส่งฟ้องต่อศาลได้ครับ

จะนำตัวนายอาโมรีเดินทางไปขออำนาจศาลฝากขัง
ที่ศาลจังหวัดพิจิตรเพื่อเป็นการฝากขังผลัดแรก
ส่วนวันพรุ่งนี้จะนำตัวนางรุจิราไปฝากขังผลัดแรกเช่นเดียวกัน
ขณะที่รถยนต์ของผู้ต้องหาที่ใช้กระทำความผิด

ชุดพิสูจน์หลักฐานได้เข้าไปตรวจสอบแล้วก็เก็บลายนิ้วมือแฝง

ซึ่งตามแนวทางการสืบสวนสอบสวนพบว่าผู้ต้องหานั้น
ได้นำศพนายคูเซเป้ขึ้นท้ายรถยนต์

ตรงกันกับผู้เสียชีวิตหรือไม่
ว่าจะมีผู้ร่วมก่อเหตุมากกว่าสองคนหรือไม่ครับ
และล่าสุดบรรยายงานเข้ามานะครับว่านายอาโมรี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาชาวฝรั่งเศสนี้
รับสารภาพแล้วว่าเขาเป็นคนลงมือฆ่าหนุ่มอิตาลีคนนี้
โดยบอกว่าใช้มีดฟันที่คอให้เสียชีวิตก่อน

มีส่วนช่วยในการเผาอำพลางศพหรือไม่นั้น
ก็อยู่ระหว่างการสอบส่วนเพิ่มเติมนะครับ

นายอามุรีรับแล้วว่าเป็นคนฆ่านายกูเซเป้